ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยที่สระบุรีครับ
ผู้ชายคนหนึ่งขับรถกระบะมาแล้วก็มีแฟนสาวนั่งมาด้วย
ทะเลาะกันเขาบอกพอทะเลาะกันแล้วเนี่ยเขาเหมือนกับโมโห
โมโหก็ต้องการระบายระบายอารมณ์นะแล้วเขาทำยังไงเนี่ยไปดูนะฮะ
นี่ฮะ โอ้โหเพลงประกอบมาพร้อมคลิปนะคะ
อันนี้คนคนเอาคลิปมาลงเขาใส่เพลงมาให้ ใช่ค่ะ
ไปดริฟท์รถกลางถนนแบบนี้เลยนี่ฮะแล้วควันนี่ดำเชียวครับท่านผู้ชมครับ
ทุ่มคืนที่ผ่านมาครับถนนสายตานเดี่ยวดงยางที่แก่งคอยสระบุรี

คือทะเลาะกับแฟนนะคนขับรถกระบะเนี่ยชื่อว่านายสันติอายุ๓
แม่อายุก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะสามสิบสี่แล้วนะครับ
ล่าสุดเนี่ยวันนี้พอเห็นคลิปตัวเองไปพบตำรวจสพแก่งคอยเลยนะฮะ
พร้อมกับสารภาพบอกว่าผมทำเองนะผมยอมรับทุกอย่าง
ผมขับรถมากับแฟนแล้วก็ทะเลาะกันถึงขั้นลงไม้ลงมือตบตีกันในรถ
จากนั้นผมฟิลขาดเร่งเครื่องแล้วดริฟท์รถกลางถนนเลย

คืออยากจะให้แฟนเนี่ยเหมือนกับตกใจกลัวซึ่งแฟนเขาก็ตกใจกลัวจริง
เขาบอกทำไปต้องการระบายอารมณ์
ตื่นเช้ามาเนี่ยเห็นคลิปตัวเองในโซเชียลบอกตกใจมากเลยรีบมาพบตำรวจฮะ
ขอโทษด้วยครับที่ว่าทำให้ทุกคนเดือดร้อน ครับผมต่อไปผมก็จะไม่ทำแล้วครับ อ่า ตำรวจสภ.แก่งคอยบอกพี่ก็ขี้ตกใจเหมือนกัน เห็นคลิปน้องแล้วพี่ก็ตกใจเลยใส่ไปหลายข้อหาเลยฮะ มีขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นนะข้อหาสร้างความเดือดร้อนรำคาญนะมีข้อหาไม่มีใบขับขี่ อ่าไม่มีพรบอีกนะรถเนี่ย ไม่มีพรบ ด้วยอา หลายเรื่อง เลย
โดนไปหลายข้อหาเลยตำรวจก็พาไปส่งฟ้องศาลแขวงจังหวัดสระบุรีเรียบร้อยนะครับ
แล้วก็เปรียบเทียบปรับไปเรียบร้อย โดนไปหลายข้อหาเลยทีนี้ อืม
ค่ะก็ต้องเข็ดนะคะ อย่าทำอีก คุณผู้ชม ครับอืม